ตั้งแต่มีเรื่องของการกินมามีอะไรแปลกบ้างก่อนหน้านี้ก็อะไรนะ
หมึกช็อต หมึก ช็อตก็มายุคของซอยจุ อ่าซอย จุแล้วก็จุช็อต อ่า ใช่ เออ ซอยจุ จุช็อต ก็มี ซอยจุช็อต
จนมาทุกวันนี้ครับ ถกสนั่นวันพญาติ
ก้อยพิษดารปูนาสดปูนาตัว กำลังคำ ที่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมันเดินอยู่ในอ่างเนี่ย กินสด เล็กๆ อ่า เออ
อุ๊ยแล้วไอ้กล้างมันไม่หนีบปากเหรอคะ?

ตอนนี้มีคนกินแบบนี้เยอะเลย

ลาบเลือดปูไต่
นะจ๊ะก็เลยสั่งห่านประจำมา แต่ว่าแยกเลือดเนาะมาจ้ะ
ทุกคนเข้ามาใส่เลือดกันเนาะจ้ะ อืม ราดลงไปเลยจ้า นี่แดงๆเลยจ้ะเลือดสดๆเนาะ

กะ

อืม มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อืม อืม กระปูหน่อยจ้ะ
หืม หืมเขาท่าจ้ะ
คุณผู้ชมครับวันก่อนผมพาปุ้ยดอมมากินอาหารอีสาน
แล้วผมก็สั่งกุ้งเต้นมากิน วันนั้นพี่ถามจริงๆดอมกับปุ้ยไม่เคยกิน เออ
พี่ชวนกินกุ้งเต้นเห็นพี่กินกุ้งเต้นรู้สึกยังไงเอา จริงๆ จากใจ แล้วก็ ขาดไม่ได้นอกจากช่ว

แต่อันนี้มันเต้นก็จะรู้สึกแบบ มันจะดีดเด้งดีด
ดอมลองป่ะ รู้สึกยังไงวันนั้น ลองลอง ผมก็โอ้โห
พี่เบิร์ตเขากินกันแบบนี้ใช่ไหม ก็ลองดูเฮ้ยอร่อย เออ เออ

ผมก็ไม่ไหวฮะแต่คุณผู้ชมมาดูเขา
นางสาวอมรดาวศรีเมืองหรือว่าคุณหมวย

โชว์เมนูลาบเลือดปูนาไต่สดครับ
วิธีทำก็คือเมื่อกี้เขาเอาลาบขมมาก่อนใช่ไหม
แต่เขาบอกเขาอยากกินลาบเลือดเอาเลือดเทลงไป
แล้วก็ตามด้วยปูนาตัวเล็ก
แล้วก็คนคนคนคนให้มันเข้ากัน
ปูนายังดิ้นกุกักกุกักกุกักอยู่เลย
คุณหมวยเล่าให้ฟังบอกว่าเธอชอบอาหารอีสาน

เป็นห่วงอะไรอะคือปูนาดิบมันมีพยาธินะมีปลิงนะบางทีนะนะครับ
ก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้คุณทรมานสัตว์เกินไป
ชาวเน็ตเสียงแตกมาให้กำลังใจก็มีแล้วมาต่อว่าต่างนานาเลยก็มี
เอามาดูด้านการแพทย์บ้าง กรมควบคุมโรคครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งปูนาดองเนี่ยนะครับนะฮะเอาปูดิบมาดองเนี่ย
อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพยังไงล่ะครับ
คือสาเหตุมาจากพญาติที่มันติดมากับปูน่ะ แล้วก็เสี่ยงต่อสารเคมี

เพราะปูนาอยู่ในนาข้าวบางทีนาข้าวนะก็โหก็พ่นยาซะหนาเลยนะครับ

ถ้ามันยังไม่สุกไม่ควรกินกรมควบคุมโรคบอกแบบนั้น
คุณผู้ชมครับปูนาตามธรรมชาติมันเสี่ยงต่อสิ่งปนเปื้อนหลัก

มีชนิดรุนแรงมีชนิดไม่รุนแรง
ส่วนสาเหตุที่ทำให้ท้องเสียเนี่ยก็คือแบคทีเรียที่ติดมาเนี่ยนะครับ
คือโอเคล่ะมันสามารถนะครับกำจัดด้วยความร้อนได้แบคทีเรีย

มันมีสัตว์อย่างอื่นติดมากับปูนาหรือเปล่าเช่นปลิง
เป็นไปได้ปริงติดมาแล้วทำยังไง
คือปริงปกติมันไม่สามารถเติบโตในตัวคนได้

พญาตายเขาว่าอย่างนี้นะเขาว่าอย่างนี้นะนะครับ
แต่ปรากฏว่าแต่เชื้อโรคเนี่ยมันอาจจะมากับปริงไง
พอเข้าสู่ร่างกายได้คราวนี้ เป็นปัญหาครับ
ถ้ากินปูนาที่ปรุงไม่สุก
พญาติซึ่งมีหลายชนิดนะฮะอย่างพญาติตัวจี๊ด
การกินปูนาดิบเข้าไปเนี่ยอาจจะกินไข่ของมันเข้าไปด้วย
เมื่อกี้ปริงมันตายใช่ไหมปริงมันตายใช่ไหมเจอน้ำย่อย
แต่พญาติเนี่ยมันเข้าไปเจอน้ำย่อยมันไม่ตายครับ
มันไม่ตายฮะเวลาเราถ่ายพญาติออกมา
บางท่านถึงจะเห็นพญาติมันดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่ได้ครับ
นี่แหละฮะก็แม่นะครับ
ก็อยู่ที่ความชอบแต่ก็ดูแลสุขภาพเอาก็แล้วกันนะฮะ
เพราะว่าผมจะบอกห้ามกินเดี๋ยวคนเขาว่าเอาคนชอบมี